ปกติเนี่ยสถานการณ์โควิดหลายคนหยุดอยู่บ้านอาจจะกินเพลินไปหน่อยแต่สำหรับน้องแพลวเชอร์มาวีบอกเลยว่า
ผอมลงผอมลงนะคะไม่รู้มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่กินข้าวเลยนะคะ
ดาราสาวแพลวเชอร์มาวีค่ะมีเหตุให้ต้องตกใจหลายคนเห็นบอกเอ๊ะน้องผอมเกินไปหรือเปล่านะ
เจ้าตัวบอกว่าช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ฟิตอยู่บ้านค่ะออกกำลังกายตามภาษาสาวโสดนะคะ
ทางเราก็งงนะสวยขนาดนี้โสดจริงหรือเปล่าอ่ารวมไปถึงเรื่องสัญญาค่ะ
แพลวบอกว่ายังอยู่ค่ายเดิมกับโพลีพลัสนะคะแม้ว่ามีใครจะทักบ่อยว่าหน้าคล้ายกันกับน้องโบเมลดา
แต่เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้น้อยนะบางคนถึงขั้นเอารูปมาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างนี้

ไอ้ที่เขาบอกว่าเหมือนน้องโบเนี่ยคือได้ยินตั้งแต่แบบเจอกันแบบแรกแล้วว่าแบบ
ทำไมหน้าเหมือนกันจังแล้วเขาแบบจับมาเทียบหน้ากันสองคนแล้วแบบเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเออ

ก็น้องโบเขาน่ารักอะเราหน้าเหมือนน้องเขาแปลว่าเราก็น่ารักใช้ได้อยู่

เขาก็เห็นนิสัยจริงเราก็จะแบบเฮ้ยพี่แบบมึงมาพาโวยอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบเหมือนเราเป็นเพื่อนเป็นน้องชายมากกว่าไปหมด
ก็คล้ายเหมือนกันนะเวลาถ่ายรูปน่ารักทั้งคู่นะคะ